เรื่องนี้ก็เป็นกระแสที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะ

กับคลิปภาพที่ปรากฏออกมาว่า
แล้วก็เอาศีรษะยืน

ก็มีการตั้งคำถามบอกว่าทำแบบนี้เพื่ออะไร
ทำไปเหมาะสมหรือไม่ค่ะไปดูคลิปภาพนี้กันค่ะ
ท่านี้ที่ดิฉันหมายถึงนะคะไม่ไม่ ได้เอาเท้าชี้ฟ้านะคะแต่มันเหมือนกับเป็นท่าลักษณะเหมือนทำโทษอะ เออ อ่าท่า
คือเขาก็ตั้งคำถามกันว่าทำแบบนี้ทำไมเหมาะสมหรือเปล่าแล้วเป็นการใช้อำนาจที่ถูกต้องหรือเปล่า
เรื่องนี้มีคำชี้แจงแล้วคุณผู้ชมคะพันตำรวจเอกยงศักดิ์รัตนดิลกณภูเก็ต
ผู้กำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่สี่สิบสามบอกว่า ในคลิปนี้เนี่ยเป็นตำรวจในสังกัดจริง
แล้วเป็นภาพที่เกิดขึ้นระหว่างที่ไปกินเลี้ยงในร้านอาหารที่เขตอำเภอเมืองสงขลา
ครับ ไม่ใช่การรับน้องแต่เป็นการหยอกล้อเล่นกันระหว่างรุ่นพี่รุ่นน้อง
เนื่องจากสิบตำรวจตรีที่กำลังทำท่าเนี่ยค่ะบอกว่าจะไปเรียนหลักสูตรพิเศษที่สตช.
รุ่นพี่ก็เลยให้แสดงความพร้อมของร่างกาย
แต่เมื่อรุ่นน้องทำไม่สำเร็จรุ่นพี่ก็ทำให้ดู
ไม่ได้ให้รุ่นน้องกระทำแต่ฝ่ายเดียวค่ะ อ๋อ

เป็นการหยอกล้อกันนะคะแต่ตอนนี้ได้เรียกตำรวจที่ถ่ายคลิปมาสอบข้อเท็จจริงแล้วนะคะเพราะว่าการเผยแพร่คลิปแบบนี้ก็อาจจะทำให้เกิดความเสีย